งคุณเพื่อนดารานะคะ

รวบรัดขอแต่งระวังไฮโซกำมาลอหลอกชุบตัว
สมัยนี้มีไฮโซไฮโซมาตามจีบดาราก็เยอะนะ

ไปอะ เขาบอกว่าจะแต่งงานแล้ว
เพราะว่ามีการคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนที่แล้ว

ปรากฏว่าคือรวยทรัพย์สินรถสปอร์ตคันละยี่สิบล้านอะ

แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเพื่อนก็เป็นห่วงว่าทำไมมันรวยจัง
รวยแบบนี้ไปสอบเขาเรียกไปสืบสวนสอบสวนหรือยัง
ไปค้นหาเลยว่ามันรวยได้ยังไงขนาดนั้นนะคะ

พูดชื่อมารู้จักทั้งประเทศ
สวยด้วยปั๊วด้วยพี่แจ๊กกะลีนเจอบ่อยด้วยนะคะ ดิฉันบอกเลยว่าอะไรที่เด่นที่สุดบนใบหน้าเขานะ จมูก จมูกเขาพุ่งมากจริง ใครคะ โหเชอรี่ ใบเฉียดมากแต่ว่า
ที่เล่ามาทั้งหมดคือเป็นห่วงดาราสาวเอลซ่าว่าจะโดนแบบชุบตัวหลอกอะไรหรือเปล่านะ อันนี้เป็นข่าวเมาส์กันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ารวยจริงดีจริงก็เป็นถือว่าเป็นเรื่อง เป็นข่าวดีนะคะแต่ว่ารอจับตาดูนะ

ไทยรัฐของเราได้อยากรู้เหมือนกันนะว่าไฮโซคนนี้เขาทำอาชีพอะไรทำไมถึงมีรถสปอร์ตรถหรูแบบราคาแบบหลากหลายหลายล้านเนี่ยเต็มบ้าน
ใช่เคยไปออกรายการที่เกาหลีด้วยนะ
อันนี้เริ่มใบ้เยอะ แต่เอาจริงนะคุณผู้ชม
ไฮโซบ้านเราเนี่ยคือคนบทจะรวยก็รวย
รวยรวยรวยจริงก็มี บางคนเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ
ทำไมรวยจังนะคะก็รอดูกันต่อ
บางทีสเตตัสอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไม่ถึงเขาจริง